ผู้ชมครับมีชายเร่ร่อนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งนะครับที่ใกล้กับสี่แยกปอยหลวงถนนสายเชียงใหม่สันกำแพงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ตอนนี้พอจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วกำลังตามตัวอยู่ นี่เพื่อนที่เป็นคนเร่ร่อนด้วยกันเขาไปเจอศพเมื่อช่วงเช้าเช้าวันนี้นะฮะ

นี่นะครับที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านร้างนะครับ มีแต่พวกเศษขวดเศษขยะฮะของเก่านี่เต็มบ้านเลย นี่ตำรวจมาตรวจสอบนะครับที่ชั้นล่างของบ้านนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในอุ้มนะฮะอายุหกสิบปีเป็นคนเร่ร่อน นอนคว่ำหน้าอยู่ติดกับกำแพง แล้วก็มีพวกเศษไม้เศษเหล็กมีกรรไกรตกอยู่แถวนั้นด้วย
สภาพศพของในอุ้มนะครับศีรษะแล้วก็คิ้วมีแผลคล้ายถูกทุบด้วยของแข็งนะครับ ที่ท้องมีบาดแผลฉีกขาด แล้วที่คอมีรอยถูกแทง
เรื่องอาวุธเดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่าเกิดจากอาวุธอะไรนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะสพแม่ปิงนี่ดูกว่าจะเดินเข้าไปถึงบ้านเห็นไหม

นี่ป่ารกทึบต้นมงต้นไม้นี่เห็นไหมฮะ

รวมตัวมาพักอาศัยที่นี่
พลาสติกเต็มเลย เก็บเอามาไว้ เผื่อเอาไปขาย
เขาก็กินนอนอยู่ที่นี่ แล้วศพผู้ตายนี่ไปอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
ในจุดที่เป็นห้องน้ำนะครับสพแม่ปิงสันนิษฐานว่าคนก่อเหตุคือนายแดงนะฮะ
เป็นคนเร่ร่อนที่อยู่ที่นี่เช่นกันอยู่ที่นี่เหมือนกับในอุ้มคนตายนี่แหละ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจเอาภาพจากกล้องวงจรปิด ที่จะเห็นภาพนายแดงเนี่ยไปให้ชาวบ้านดู
เพื่อตามหาเบาะแสนะฮะแต่ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่า เมื่อคืนนี้นายแดง แล้วก็ในอุ้มผู้ตาย
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนั่งกินเหล้ากันอยู่นี่คือนายแดงนะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านหรือว่าคนเร่ร่อนด้วยกันเรียกชื่อนายแดง เพราะว่าชอบใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่า?
เขาชอบใส่เสื้อสีแดง อ่านี่ฮะตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ
แต่เมื่อคืนนี้นายแดงในอุ้มผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึง
นั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านร้างที่เขาอยู่ที่นี่ด้วยกันเนี่ยฮะ
จากนั้นเพื่อนเนี่ยลุกไปเข้าห้องน้ำ จังหวะนั้นนายแดงกับในอุ้มทะเลาะกัน
นายแดงก็เลยทำร้ายในอุ้มจนเสียชีวิต แล้วเพื่อนได้ไปเข้าห้องน้ำออกมาเห็นพอดี
นายแดงก็เลยหันมาทำร้ายเพื่อนคนนั้นอีกนะฮะเพื่อนวิ่งหนีนะฮะ
วิ่งหนีออกไปทัน ก็เลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นี่ ก่อนที่เช้าวันนี้จะมีคนมาเจอศพในอุ้ม ส่วนในแดงหายไปไหนไม่รู้
เพื่อนที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บก็หายไปไหนไม่รู้นะครับ วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดที่เป็นบ้านร้างที่เจอศพนะฮะเป็นบ้านเก่าฮะสองชั้นนะครับ
ถูกทิ้งอยู่ในป่ารกทึบนะครับต้องเดินเข้าไปจากริมถนนเนี่ยสักสองร้อยเมตร
แบบนี้นะฮะลักษณะเป็นบ้านเป็นตึกนะครับด้านในก็รกเลยนะฮะ
เหมือนตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนี่ครับเศษอาหารบูดเน่าขวดน้ำพลาสติกเยอะแยะไปหมด
คราบเลือดก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะฮะในจุดที่เป็นตัวบ้านแล้วก็เป็นห้องน้ำด้านใน
คุณธนกรนะฮะคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับคนเร่ร่อนคนหนึ่ง
มาเจอศพเป็นคนแรกนะครับ
โอ้โหดูสิเลือดข้างในนะฮะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับมาเจอศพเมื่อเช้า
คนที่มาเจอศพชื่อชาตินะครับในชาติอายุยี่สิบเก้าปี นี่คนนี้นะฮะ
เขาบอกเขาก็รู้จักกับทางผู้ตายนั่นแหละนะครับเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนด้วยกัน
ตัวของชาติเนี่ย เขาบอกเขามีอาชีพ รับจ้างซื้อพวกเหล้าบุหรี่
ให้กับลูกค้าตามสถานบันเทิง ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แถว ค่ะ
แถว อำเภอเมืองแถวแถวปอยหลวงแยกปอยหลวงแถวแถวสันกำแพงเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
เมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มชาติบอกผมเนี่ยแวะมาที่บ้านหลังนี้
เพื่อจะมาเข้าห้องน้ำนะพอออกมาจากห้องน้ำอยู่อยู่เจอแดงเนี่ย
ถืออาวุธตรงเข้ามาจะทำร้าย ผมก็รีบวิ่งหนีไปไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อขอให้ทำแผลให้จาก
การถูกแทงที่ข้อพับแขนขวาแล้วก็หน้าอกด้านขวาด้วยทำ
เสร็จผมก็ไปทำงานวิ่งซื้อของต่อตามสถานบันเทิง จนกระทั่ง
เช้าวันนี้แวะมาหาเพื่อนที่บ้านร้างนี่แหละ ไม่เจอ นะ ก็เลยแวะ
มาเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงแต่รอบนี้เจอศพนะฮะเจอศพของ ใน
อุ๊บนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่
ผมโดนแทงตรงนี้ โดนแทงตรงนี้
แล้วมันเดินมาทางนั้น แล้วมันก็แทงผม อ่าแล้ว
แทงผมปุ๊บ ผมฟาด
ปัดอย่างนี้ แล้วผมผลักมัน มันลงตุ้ม ผมหล่นเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกไปด้านนอก

เมื่อก่อนก็เคยครับ แถวน้ำปิงครับ แกเมาอะแกมันบ้าด้วย
มันบ้ามันมันไม่เต็มบาทสักเท่าไหร่กินเหล้าเยอะ
ชาติบอกผมก็ถูกแดงทำร้ายเหมือนกันตอนแวะมาเข้าห้องน้ำเมื่อคืนนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ว่านั่งดื่มเหล้าอยู่สามคนคือใครนะฮะ
แต่ชาติเขาบอกผมไม่ได้ดื่มเหล้านะ ผมแค่แวะมาเข้าห้องน้ำ อืม
ไปรับจ้างซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าอยู่ตามสถานบันเทิง
ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นคนนิสัยดี แกอยู่แถวนี้มานานสิบปีได้แล้ว
ชอบเล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรีออกจากบ้านมานานแล้วนะ
เพราะว่ามีปัญหาที่บ้าน เร่ร่อนขอทานเก็บของเก่ามาเรื่อย
มานั่งเล่นอยู่แถวที่นี่เลยแถวบ้านร้างที่เกิดเหตุอะ นะส่วนคนเร่ร่อนคนอื่นเนี่ย ค่ะ

ครับก็รู้จักกับเฮียแก อ๋อแล้วแล้ว
มีเศษของเก่าเศษขวดก็ให้แกไป
ใช่ครับ เวลาแกยืมตังค์ยี่สิบบาทนะ
ถ้ามีก็ให้ไป เล็กๆน้อยๆตัวพี่เคยให้ไหม
เคยครับเขาก็มายืมบ่อย
ตรงนี้คนเล่ร่อนเยอะไหม
เห็นแค่แกคนเดียว
มีชายเร่ร่อนอีกคนนึงบอกว่ารู้จักกับนายแดงนะฮะ

ค่ะ อ่านายแดงเป็นคนไทยใหญ่นะครับ
อยู่แถวนี้มายี่สิบกว่าปีเหมือนกัน
แบบคนเร่ร่อนไม่มีเอกสารติดตัว

ชอบพกมีดติดตัวตลอดเวลา
นี่ไง โอ้โหดูสิเห็นไหม
นี้เราพกอาวุธกันเป็นของธรรมดากันไปขนาดนี้เลย
แล้วหลังจากเจอศพเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่เจอแดงเลย
ปกติแดงเนี่ยชอบไปอยู่แถวตลาดเอื้องคำ
กับแถวเชิงสะพานนวรัฐ

เขาพกอาวุธติดตัวเหรอ มีดนี่มีดเนี่ย

มี มีดพก เอาข้าว อ้าว

เลยไปที่ตลาดเอื้องคำเลยนะฮะ ค่ะ

เจอพวกเศษอาหารกับข้าววางอยู่แถวหน้าอาคารร้างแห่งหนึ่ง
แถวตลาดเอื้องคำนี่
ชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้จุดแถวนี้เนี่ยคนเร่ร่อนมาอยู่เยอะ
ค่ะ ตัวในอุ้มผู้ตายหรือว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ย
สองสามคนก็ชอบมานั่งดื่มเหล้ากันอยู่แถวนี้นี่แหละ อืม
นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยคุณรัชพร ยังไงคะ?
บอกตามบ้านลงบ้านล้างอะไรที่เขาเจอเนี่ย
คนเร่ร่อนไปจับกลุ่มกันอยู่แบบทุกคืนทุกวัน นี่เห็นไหมฮะ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำ
คนที่มาเจอศพคนแรกแล้วที่ชื่อชาติ ที่คุณไก๊ได้คุยด้วย
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมโดยรอบอีกทีนึง
แล้วก็ต้องติดตามตัวในแดง คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเพื่อเอามาสอบปากคำ อืม
ไปทำเขาหรือเปล่าอ่าเพราะเนี่ยคือปากคำจากชาตินะ ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านโดยรอบที่คาดว่าจะเป็นนายแดง ก็ต้องสอบถามให้ทั่วถึงแล้วก็ครบถ้วนเนาะ
เพราะชาติบอกเมื่อคืนผมมารอบนึงแล้วที่บ้านล้างหลังเกิดเหตุอะ อืม
มาเข้าห้องน้ำออกมาเนี่ยเจอแดงเนี่ยไล่แทงจนบาดเจ็บต้องไปโรงพยาบาล
แล้วก็ไปทำงานต่อ เช้ากะจะมาเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง ค่ะ อืม
มาถึงเนี่ยเปิดห้องน้ำเข้าไปเจอศพลุงอุ้มแกซะแล้ว อ่า ค่ะ